แต่ต้องบอกว่าคล้ายกับการผลิตในประเทศไทยนะครับ
คือลายการผลิตจะไม่มีการแยกประเภทและขนาดของรถ
ซึ่งทำให้ใช้เวลาในการผลิตเพียงไม่กี่นาทีนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณกาญจนาปลื้มจิตครับ
กระบวนการผลิตรถยนต์โตโยต้าที่โรงงานในเมืองนาโกย่าประเทศญี่ปุ่น
จะถูกจัดวางกลไกไว้อย่างเป็นระบบ
โดยแต่ละขั้นตอนจะใช้เวลาผลิต
หมายความว่าทุกๆ สอง นาทีครึ่ง จะมีรถผลิตเสร็จ หนึ่ง คัน
กระบวนการผลิตจะเริ่มจากการปั๊มโลหะจากแผ่นเหล็ก

ขั้นตอนที่สอง เชื่อมชิ้นส่วนโลหะจำนวน สี่ร้อย ชิ้น

กระบวนการนี้ร้อยละเก้าสิบจะเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด
ขั้นตอนที่ สาม การลงสีบอดี้รถยนต์เมื่อทำความสะอาดแล้วจะนำไปพ่นสี
และขั้นตอนสุดท้ายคือการประกอบรถยนต์ชิ้นส่วนใหญ่ๆ เช่นเบาะที่นั่ง ล้อรถยนต์เพื่อให้ได้รถยนต์ที่สมบูรณ์แบบ
ในหนึ่งลายการผลิตจะใช้คละการผลิตและประกอบชิ้นส่วนรถยนต์ทุกรุ่นไปพร้อมๆกัน
เพื่อประโยชน์ในแง่ของการบริหารสต๊อก

ซึ่งพนักงานจะต้องทำงานด้วยความชำนาญ
และตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา
อยู่ในกระบวนการผลิตที่เราเพิ่งจะชมกันไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยค่ะ
แล้วก็ถือว่าเป็นรถรุ่นที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่ง
แล้วก็บรรจุรถรุ่นนี้เอาไว้ในกระบวนการผลิตมากที่สุดด้วยค่ะ
คือที่สำโรงและบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเศร้า
โดยมีกำลังการผลิตรวมกันอยู่ที่กว่า เจ็ดแสน คัน
ของกำลังการผลิตทั้งหมดเป็นรถกระบะ

เพียง ห้าสิบหก วินาทีต่อหนึ่งคัน
จนสิ้นสุดกระบวนการผลิตและพร้อมที่จะส่งออก
กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน คุณกาญจนาพาไปชมถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับไม่ว่าผลิตที่ญี่ปุ่นหรือว่าประเทศไทยที่สำโรงหรือฉะเชิงเทรานั้นกระบ